คือทางซีกของสสที่ไม่ได้เข้าร่วมรัฐบาลในขณะนี้เนี่ยมีอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบสี่สสจากเจ็ดพรรคนะครับ
พักที่ มีมติเรียบร้อยในการประชุมสสวันนี้นะครับพรรคประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้เรียกประชุมสอสอ มีแกนนำพักอย่างคุณชวนหลีกภัยคุณบัญญัติบรรทัดฐาน
คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะฮะซึ่งคุณจุลินตอนนี้รักษาการหัวหน้าพักอยู่นะครับ
ใช้เวลาประชุมอยู่สองชั่วโมงประชาธิปัตย์มียี่สิบห้าเสียงสส
ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวล่ำลือหนาหูเหลือเกินบอกอาจจะมีสอสอยี่สิบคนได้สิบกว่าคน
เกือบยี่สิบคนที่จะไปเข้าร่วมรัฐบาลแต่วันนี้แถลงข่าวไม่มีนะฮะอ่านี่นะครับ
วันนี้ที่ประชุมสสพักประชาธิปัตย์นะครับ มีมติกันเรียบร้อยนะฮะหลังจากประชุมเสร็จ
ก็ให้ทางรองประธานสสของพรรคประชาธิปัตย์คุณสุนัชชาโลสถาพรพิพิธออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
โดยบอกว่าสรุปแล้วพรุ่งนี้พักประชาธิปัตย์งดออกเสียงนะครับ
ซึ่งที่ประชุมประชาธิปัตย์ค่ะมีมติส่วนใหญ่งดออกเสียงในการโหวตในวันพรุ่งนี้ค่ะ
แสดงว่ามีที่บอกว่าส่วนแสดงว่ามีบางท่านที่อาจจะเห็นต่างจากมติของพรรคตรงนี้หรือเปล่า
อันนี้ต้องนำเรียน ตามตรงนะคะว่าประชาธิปัตย์ไม่ได้รับการทาบเชิญในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะไปโหวตเห็นชอบให้กับคุณเศรษฐา
เพราะฉะนั้นหนึ่งคือประชาธิบัติยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้รับการทาบทามให้เข้าร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย ค่ะ
เสียงที่ประชุมสอสอวันนี้ลงมติกันแล้วเป็นเสียงส่วนใหญ่
แต่เชื่อว่าคงไม่มีใครแหกมติพัก ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอดูพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะฮะ
พรรคก้าวไกลนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดสส อ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าสสของพรรคก้าวไกลนะฮะ
คือเขาเลือกตั้งมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับต้องลาออกไปคนหนึ่งรอ
ที่ระยอง นะครับ คุณพิธาเนี่ยต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เข้าไปประชุมไปโหวตกับเขาไม่ได้นะ ฮะก็เหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเสียงนะครับที่ประชุมพรรคก้าวไกลวันนี้นะครับ ที่ ระยองค่ะ ค่ะ
ประชุมสอสอกันนะฮะแต่ก่อนหน้านี้ก็เคยมีมติมาแล้วว่ายังไงก็ไม่สนับสนุน
เพียงแต่ว่าจะไม่เห็นชอบหรือจะงดออกเสียงนะครับ
คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะครับให้สัมภาษณ์นะฮะ
บอกว่าการโหวตนายกรัฐมนตรี วันพรุ่งนี้นะฮะ
ชื่อเศรษฐาทวีสินของพรรคเพื่อไทยเนี่ยที่ประชุมสสพรรคก้าวไกลจะมีมติ
ไม่เห็นชอบนะฮะ ไม่เห็นชอบนะพร้อมให้เหตุผลสามข้อคือหนึ่ง
เนื่องจากมีการจับคั่วกับพักสืบทอดอำนาจรัฐประหาร
ขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนสองมองว่าไม่ใช่การลดความขัดแย้ง
แต่เป็นการสยบยอมและต่อลมหายใจให้กับระบบการเมือง
ที่ไม่ยอมให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
และสามพรรคก้าวไกลไม่สามารถระบัดสัตว์กับประชาชนได้
การโหวตไม่เห็นชอบให้กับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้
ไม่ใช่พิจารณาจากคุณสมบัติของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี นะครับ
ตามที่มีการกล่าวหากัน
แต่เป็นการยืนยันในจุดยืนและคำมั่นสัญญาที่พรรคก้าวไกลได้มีไว้ให้กับประชาชนก็คือ
มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงนะครับ
ซึ่งพรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะตระบัดสัตย์กับพี่น้องประชาชนได้
ส่วนการทำงานในฐานะพักฝ่ายค้านนะครับ
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าถ้ากฎหมายไหนที่มีการเสนอกันในสภาเนี่ย
หรือเรื่องไหนของรัฐบาลที่ เห็นว่าไม่เหมาะสมไม่มีประโยชน์กับชาติบ้านเมืองก้าวไกลจะค้านนะฮะ
แต่ถ้าเป็นประโยชน์กับประชาชนก็พร้อมสนับสนุนนะครับ

มีมติออกมาแล้วนะครับว่าวันพรุ่งนี้จะงดออกเสียงนะฮะ
ไม่สนับสนุนการจัดตั้งรัฐบาลข้ามคั่ว
ไม่สนับสนุนเรื่องของการมีสองลุงนะฮะ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ไทยสร้างไทยงดออกเสียงนะครับ